ตำรวจก็จับคนร้ายได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
รับสารภาพว่าน้อยใจทำงานให้แต่กลับถูกด่าทอทำดีไม่ได้ดี
แล้วก็กินเหล้าด้วยสุดท้ายก็เลยก่อเหตุขึ้น
ก็บอกว่าขอโทษสำหรับทุกสิ่งที่ทำลงไปนะคะ
คนร้ายก็คือนายประเสริฐบัวไพรจิตค่ะ
เป็นคนที่ก่อเหตุฆ่านางประเสริฐพันธ์สง่าวัย แปดสิบสาม ปี
แล้วก็นายสำเริงแก้วปานวัยหกสิบเอ็ดปี
สองสามีภรรยาที่เป็นเจ้าของอู่ซ่อมปั๊มน้ำ
ในพื้นที่อำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
เมื่อวานตำรวจก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ชาวบ้านมารอดูการทำแผนเยอะเลยค่ะ

ไม่เคยมีคดีโหดเยี่ยมแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อน
นายประเสริฐยอมรับว่ารู้จักคุ้นเคย

เคยนั่งรถไฟเคยนั่งรถไปมาหากันอยู่บ่อยครั้ง

นายประเสริฐจะกลับบ้านที่อุดรธานีแต่ว่าไม่มีเงินค่ะ
เลยมาหานางประเสริฐภรรยาของนายสำเริงนี่แหละ
ที่บ้านพักเกิดเหตุเพื่อขอเงินกลับบ้าน
นางประเสริฐกับนายสำเริงก็เลยใจดีอะ
บอกอะงั้นทำงานละกันแลกเงินดีไหม
ก็ทำงานได้เดือนกว่ากลับไปที่บ้านได้
จะกลับไปเอายาเกี่ยวกับอาการสมองค่ะ
จากนั้นก็กลับมาที่เกิดเหตุอีก
คืนเกิดเหตุนายประเสริฐบอกว่านั่งดื่มเบียร์กับนายสำเริงอยู่
แล้วพอเมาไงก็ทวงถามเงินค่าจ้างที่นายสำเริงค้างอยู่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ
นายสำเริงเนี่ยไม่จ่ายให้แถมยังด่าทอเขาอีก
เขาก็เลยโกรธ แต่เขาบอกว่าจากนั้นเนี่ยแยกย้ายกันนอนหลับนะ
ทีนี้ตีสามนายสำเริงเดินผ่านมาเห็นนายประเสริฐนอนอยู่
ก็เอาไม้มาตีซ้ำอีกค่ะนายประเสริฐพยายามเดินหนีแล้วค่ะ
แต่นายสำเริงยังไม่หยุดตีแล้วตีเล่า
นายประเสริฐก็เลยแค้นหนักมากไปคว้าค้อนปอนที่วางอยู่ในอู่เนี่ย
ฟาดเข้าไปที่หัวของนายสำเริงจนล้มหนึ่งครั้ง
แล้วก็ฟาดซ้ำอีกหนึ่งครั้งจนเสียชีวิต
จากนั้นนางประเสริฐได้ยินเสียงดังเอะอะโวยวาย
ก็นั่งรถออกมาดูนั่งรถเข็นออกมาดูเพราะว่าอายุก็แปดสิบสามแล้วอะ
เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ด่าท่อนายประเสริฐอย่างแรง

ตีจนนางประเสริฐตายตามไปด้วย
จากนั้นก็ลากร่างทั้งสองคนไปยัดเอาไว้ในอ่างอาบน้ำหลังบ้าน
แล้วเอาน้ำมันแกลลอนที่เขาใช้มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อเนี่ย
ซื้อถ่านสิบถุงซื้อน้ำมันมาใส่ฟืนเป็นถ่าน
แล้วก็ราดน้ำมันจุดไฟเผาทันที

เขาค้างเงินอะไรตามาก่อนครับ

แล้วทำไมตาถึงได้ไปตีตัวของตะเริงอะไรเขาขนาดนั้นนะ

ทีนี้พอไปไล่ตรวจสอบประวัติอาทยากรเนี่ย
นายประเสริฐไม่ใช่ไม่เคยมีคดีนะคะ
เขาเคยถูกจับในคดีชิงทรัพย์ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายมาแล้ว
มีคดีรักทรัพย์ที่อุดรธานีอีก
แล้วก็มีประวัติเป็นผู้ป่วยจิตเวท
ต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งของอุดรธานีด้วย
ก็อย่างที่เขาเล่าว่าเขาเพิ่งไปรับยาที่บ้าน

ตำรวจก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และอำพรางซ่อนเร้นศพและส่งตัวฝากขังที่ศาลทันทีค่ะ